คุณผู้ชมเรื่องนี้ค่ะที่เชียงใหม่มีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้นะคะ
มีผู้ชายคนนึงไปหลงรักภรรยาคนอื่นเขา
ถึงขั้นขี่รถจักรยานยนต์มา

แต่ตัวสามีก็รู้อยู่แล้วแหละว่าผู้ชายคนที่ก่อเหตุเนี้ย
คุยกับภรรยาผ่านทางเฟซบุ๊ก

มาก่อเหตุฉุดผู้หญิงไปเลยอะค่ะ
มันไปเอากระเป๋า กระเป๋าเอกสารหมด เอกสารบัตรเบิร์ดเนี่ยมันมีหันหมดหรอก อ๋อเด็กกำไม้กวาด กำไม้กวาดว่าหันออกมันอุ้มใส่หน้ารถหันมันควบแล้วแล้วมันบอกฟังแล้ว หัน หันป้ามาแล้วหันป้าข้ามถนนมาแล้ว น้องกำลังกวาดหน้าบ้าน นี่ค่ะ

วงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
ผู้ชายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์มามาจอดหน้าร้านค้า
ลงจากรถกระชากผู้หญิงพร้อมกับ ถือกระเป๋าเอกสารนะคะ

ผู้หญิงก็ร้องขอความช่วยเหลือนะ

คนที่เห็นเหตุการณ์ก็พยายามจะเข้ามาช่วย

ก็สู้แรงผู้ชายไม่ได้
เนี่ยค่ะก็ฉุดพยายามดึงอย่างนี้
สุดท้ายฉุดผู้หญิงคนนี้ขึ้นรถไปได้

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ
หน้าร้านซักผ้า หลังวัดบ้านท่ออำเภอเมืองเชียงใหม่
หลังเกิดเหตุชาวบ้านที่อยู่ใกล้ก็โทรศัพท์แจ้งตำรวจนะคะ
ตำรวจสพช้างเผือกเมืองเชียงใหม่ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุทันที
ผู้หญิงที่ถูกฉุดขึ้นรถไปอะค่ะ
ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะนางสาวส้มเป็นชาวไทยใหญ่อายุสามสิบ

ผู้ชายที่มาฉุดไปเนี่ยก็เป็นผู้ชายอายุประมาณยี่สิบแปดปี
เจ้าของร้านขายของชำที่อยู่ติดกันกับร้านของนางสาวส้ม
นางพันนีแสนกันอายุสี่สิบแปดปีเล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเรื่องอะค่ะ
นางสาวส้มก็ร้องขอความช่วยเหลือ
นางพันนีบอกว่าเธอเองก็เข้าไปห้ามพยายามจะเข้าไปช่วยนะคะ
แต่ก็เห็นว่ามีการฉุดกระชากันเกิดขึ้น
นางพันนีสู้แรงผู้ชายที่มาก่อเหตุไม่ไหวอะค่ะ
ฝ่ายชายก็เลยฉุดนางสาวส้มขึ้นรถไปเลย
ตอนนั้น หาปี้หาปี้กลัวก็หนึ่งก็กลัวแต่ก็อินดูอีน้องไง อ๋อคือแต่แต่น้องก็มีมีแฟนมีลูกมีครอบครัว มีมีลูกมีแฟนอยู่ ถามว่ากลัวนี่กลัวกะ แต่ก็ห่วงน้องเขาไง
ทีนี้ค่ะสามีของนางสาวส้มที่โดนฉุดนะคะ
นายวิรัตอายุสี่สิบห้าปี เปิดใจกับทีมข่าวของเรานะคะบอกว่า
ตั้งแต่เกิดเหตุจนถึงตอนที่คุยกับทีมข่าวของเราเนี่ยนะครับ
ยังไม่รู้เลยว่าภรรยาเป็นตายร้ายดียังไง

คนที่พาไปเนี่ยเป็นนุ่มชาวไทยใหญ่อายุประมาณยี่สิบแปดปี
รู้จักกับภรรยาของเขาผ่านเฟซบุ๊กค่ะก็แอบคุยกัน
ตัวสามีบอกว่าก็จับได้แหละว่าภรรยาแอบคุยกับผู้ชายคนนี้
ภรรยาก็ยอมรับนะว่าก็คุยแหละชอบพอกันลักษณะประมาณนี้
แต่กลายเป็นว่าผู้ชายคนนี้ค่ะคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะ
หึงหวงบุกมาเอามีดจี้ฉุดกระชากภรรยาไป
ตัวสามีก็เลยบอกว่าก็อยากจะให้ทั้งคู่มาคุยกันนะ
มาคุยกันเลยที่โรงพักก็ได้ให้ตำรวจเป็นพยานให้ผู้หญิงเลือกเลย
จะเอายังไงจะเลือกใครมาคุยกันดีกว่าอย่าทำแบบนี้
ตัวสามีบอกว่าคือก่อนจะฉุดกันเนี่ยนะคะ
ผู้ชายคนที่ก่อเหตุเนี่ยส่งคลิปเสียงไปขู่ด้วย
ขู่เหมือนกับว่าจะส่งคนไปฆ่าเลยอะค่ะ
ไปรู้จักกันนานหรือยังครับ ก็ประมาณเห็นแฟนบอกว่าประมาณเกือบเกือบสามเดือนนะครับ อ๋ออ๋อคือแฟนเข้ามาสารภาพกับเราใช่ไหมครับอืมแต่แล้วเราเราได้ว่าอะไรไหมหรือว่าไม่ได้ว่าอะไร ครับผม ไม่ได้ว่าผมก็เพิ่งรู้เมื่อวันลอยกระทงวันที่หนึ่งนี่แหละครับผมเพิ่งรู้ความจริง แอบคบกันแอบคุยกันเนี่ยแล้วไม่ยอมปล่อยไงสารภาพอย่างนี้

ขู่เลยครับคลิปส่งมาขู่ผมยังมีเลยคืนที่
ไอ้คืนที่ผมรู้เรื่องว่าส่งคลิปมาให้ผมดูเนี่ยอืม

จะจ้างคนมาฆ่ามายิงผมอย่างนี้
ถ้าผมไปตีไปต่อยที่สนามเจ็ดร้อยปีเนี่ย
แต่ผมไม่ไปที่แรกผมจะไปแล้วคือแม่เมย์ห้ามก่อนไงผมเลยไม่
ไปครับ มึงจำไว้นะ ถ้ามึงทำร้ายเขาแค่นิดเดียวอะ ถ้ากูรู้ กูจะจ้างไปฆ่ามึงเลยนะ มึงอย่าคิด
นี่คลิปนี้นะคะ ที่ส่งไป ครับ

นายวิรัติกับนางสาวส้มเนี่ย
เขาก็อยู่กันเป็นสามีพระยามาเป็นสิบกว่าปีนะ

ส่วนนุ่มไทยใหญ่ที่มาก่อเหตุ
ฉุดนางสาวส้มขึ้นรถจักรยานยนต์ไปเนี่ย

ตอนนี้ก็เลยยังไม่รู้เลยว่านางสาวส้มเป็นตายร้ายดียังไง